ของฉันมันสมกับคนที่อ่าน

เพราะเรากำลังเล่าถึงสาวอายุหกสิบกรา
ที่สวยมากแม่ตายเพ็ญพักไงเธอ สวยจริง
ต้องบอกว่าแม่ตายนี่คือตำนานแล้วก็สวยจริง

สวยอะไรปั่นนั้น
บอกเลยแม่ตายนี่คือรุ่นใหญ่คุณภาพ

และล่าสุดที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุด

ตามรอยน้องลิซ่าไปที่อายุทยา
ผ้าถุงแม่ก็เป๊ะเกินค่ะงานนี้โดน

ก็เลยถามว่าแม่จังหวะมันลงตัวจังเลย

เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
วันนั้นไปไหว้พระ

วิ่งเลยค่ะฉันก็ไปซื้อผ้าถุงในตลาดเลย
ไวใช่ไหม โอ้ก็ มาก่อนเขาก่อนใคร

แบบเดียวกับน้องเนาะแต่มันเป็นแบบได้มันไม่มีไง
สีนี้ก็ได้สีนี้ก็ได้แฟนคลับน้องอยู่แล้วกดไลค์
ให้เขาตลอดเวลาเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของ ที่เราภาคภูมิใจในตัวน้อง

ทุกวัยเลยนะจริง